ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
ที่ประสบภัยน้ำท่วมสองจังหวัดนะคะ
จังหวัดแรกที่ภาคกลางก็คือที่จังหวัดอ่างทอง
หลังจากนั้นก็ไปที่ภาคอีสานก็คือขอนแก่นนะครับ
จากจะเป็นการให้กำลังใจแล้วนะคะ
ยังไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ว่าหลังจากนี้ถ้าน้ำลดแล้วจะช่วยเหลือเยียวยาอย่างไร
และอีกหนึ่งเรื่องบอกว่าอยากจะให้ประชาชนปรับตัว
หลังจากนี้ไปจะได้อยู่อย่างเป็นสุขนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ ไหนๆจะยกขบวนลงพื้นที่มาให้กำลังใจชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าในจังหวัดอ่างทองทั้งที มีหรือที่นายกลุงตู่ของน้องๆจะไม่หยอดคำหวานเล่า
ความห่วงใยและหอบเอากำลังใจมาให้กับทุกคน
ในฐานะผู้เสียสละบ้านเรือนให้เป็นพื้นที่รับน้ำ
ให้ชาวบ้านอีกหลายจังหวัดรุ่มเจ้าพระยา
เช่นเดียวกับที่จังหวัดขอนแก่นฐานเสียงสำคัญของนักการเมือง
นายกลุงตู่บอกว่าไม่ใช่นักการเมืองที่ต้องทำเพื่อหาเสียง
แต่ที่มาเยี่ยมเยี่ยนก็เพราะมันเป็นหน้าที่ต้องให้ความช่วยเหลือทุกคนเต็มที่
เมื่อน้ำท่วมประชาชนทุกข์ตัวเองก็ทุกข์ไปด้วย
เราต้องเรียนรู้ว่าจะอยู่กับน้ำให้ได้เลยนะและในช่วงที่ผ่านมาเราช่วยกันถวาย ในเรื่องการ
ราชวิธีเรียบร้อยไปแล้วนะสมพระเกียรติถ้าไปดูแลเรา
ไม่มีเลยนะเนี่ย ด้วยครับ อะไรนะ
นายกรัฐมนตรีไปพูดที่ขอนแก่น คือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้อยู่ต่อ
อยากจะให้บริหารงานต่อนายกรัฐมนตรีบอกว่าอยู่คนเดียวจะไหวเหรอ ถาม นั่นสิ
อยู่กับผมด้วยสิ อยู่กับผมด้วยสิดูแลผมด้วยสิ
ไปพื้นที่ไหนนะคะก็สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะจะสังเกตว่านายกรัฐมนตรี
เวลาอยู่ในธรรมเนียบเวลาอยู่ในกรุงเทพอาจจะดุนิดนึง
แต่ชอบเวลาท่านไปต่างจังหวัดนะท่านจะยิ้มแย้มแจ่มใส
ท่านเหมือนไปทอล์กโชว์จะพูดให้คนแบบเฮฮาหัวเราะกันไป